ไปมาถูกแรงระเบิดทำให้เสียชีวิต ยี่สิบ ราย บาดเจ็บ หนึ่งร้อยสามสิบ คน
บ่ายวันรุ่งขึ้นเกิดเหตุระเบิดอีกครั้งใกล้ท่ามเรือสาธรณ์ในแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสิน
กล้องวงจรปิดเห็นนาทีคนร้ายใช้เท้าเขี่ยมระเบิดลงไปในแม่น้ำแล้วเดินออกไป
จากนั้นไม่นานระเบิดก็ทำงานโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บาดเจ็บ
มือปราบฝีมือดีถูกระดมวางแผนแกะรอยหาตัวคนร้ายชุดสืบสวนหาเบาะแสจากกล้องวงจรปิด
กระทั่งพบชายต้องสงสัยทิ้งกระเป๋าเป้ไว้บนม้านั่งในที่เกิดเหตุ
ก่อนเดินไปเรียกรถตุ๊กไปลงที่บริเวณหัวลำโพง
หลังจากเขาจากไปไม่นานก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นสอดคล้องกับคำให้การของพยาน
ที่สำคัญพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาวต่างชาติ
ขณะที่ทางการไทยเชื่อเป็นฝีมือของผู้เสียประโยชน์ในการค้ามนุษย์
และยืนยันไม่ใช่การตอบโต้ไทยที่ส่งตัวผู้ลิภัยชาวอุยกูให้จีน
โดยได้ภาพผู้ต้องสงสัยจากกล้องวงจรปิดจับกลุ่มได้เพียงสามคน
ฐานทั้งหมดนี้ก็อยู่ในห้องพักซึ่งซึ่งสองท่านเนี่ยมี สองคนมีส่วนเกี่ยวข้องที่ออกหมายจับไป
จากการสืบสวนเรารู้ว่ากลุ่มนี้พักตรงนี้พักตรงนี้ด้วยครับอยู่ด้วยกันครับ
อยู่ในพื้นที่พักเนี่ยการทางสืบสวนล้วนครับว่าเขาเป็นกลุ่มเดียวกัน
เดินทางมาที่นี่ย้ายมาจากที่นี่มาพักที่นี่หรือพักสองที่สลับที่พักไป
ขอยืนยันว่าทั้งหมดถูกตัว ถูกตัวถูกกลุ่ม
ว่าเราจะรีบจับกลุ่มคนที่เหลือมาให้เร็วที่สุดได้อย่างไร
สิงหาคมตำรวจจับกลุ่มอาเด็มคารดักได้ที่อพาร์ทเมนต์ย่านหนองจอก
เดือนต่อมายูซูฟูถูกจับได้ที่พรมแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสาแก้ว
ทั้งคู่ให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวนถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่กลับคำให้การเป็นปฏิเสธในชั้นศาลอ้างว่าที่รับสารภาพเพราะถูกกดดันและไม่เข้าใจภาษา
ผ่านไปสองปีวันนาสวนสันหรือไมซาระถูกจับกลุ่มที่สนามบินสุวรรณภูมิ
หลังตำรวจสืบสวนขยายผลพบว่าเธอและสามีชาวตุรกีเป็นผู้เช่าห้องพักให้ผู้ก่อเหตุอยู่อาศัย
ทั้งสามคนถูกดำเนินคดีที่ศาลทหารกรุงเทพเนื่องจากขณะเกิดเหตุอยู่ในยุคของรัฐบาลคอสช.
ก่อนถูกโอนคดีมายังสารอาญากรุงเทพใต้เมื่อเดือนพฤศ
กายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หว่างพิจารณาคดีในศาลทหาร อาเดมและยูซุฟูถูกควบคุมตัวที่เรือนจำมทบ สิบเอ็ด
กระทั่งกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถูกย้ายไปคุมขังที่เรือนจำชั่วคราว ภายในกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่
อีกครั้ง